มาดูเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้หน่อยฮะ
คือเด็กสาววัยสิบแปดนะคุณนะ

แล้วมีวันหนึ่งไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง
ปรากฏว่าหลังจากออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวมีอาการแปลก

เอามีดมาเชื่อด

เชื่อดคอตุ๊กตาทุกตัวที่อยู่ในบ้าน
หลังจากนั้นเชื่อดคอตัวเองด้วย

จนพระท่านต้องมารดน้ำมนต์ให้นะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะอาการของน้องตอนที่ครอบครัวพามาที่วัดนะฮะ
ให้พระท่านช่วยพรมน้ำมนต์ไล่ผีเพราะครอบครัวเชื่อว่าน้องเนี่ย
น่าจะถูกผีคนแก่เข้าสิงร่างคุณ ทีมข่าวได้พูดคุยกับคุณยายของน้อง
คุณยายเล่าให้ฟังว่าน้องแก้วนะนามสมมุติอายุสิบแปดปีเนี่ย
เรียนอยู่ชั้นมหกเหตุการณ์นี้เริ่มขึ้นช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
น้องแก้วไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนหลังเลิกเรียน
ระหว่างทางไปก็ปกติดีนะคุณนะไม่มีปัญหาอะไร

ซึ่งอาศัยอยู่ที่ร้านอยู่ที่บ่อตกปลาที่น้องและยายทำงานอยู่
น้องมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยคุณ
จากน้องแก้วที่น่ารักจู่คุณหยิบมีดทำครัวเนี่ย
เชื่อดคอตุ๊กตาที่อยู่ในบ้านทั้งหมดเลย

คือฟังแบบนี้ตอนแรกมิ้วสงสัยอะไรรู้ไหมพี่บุ๊ค

ก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วแบบหลอน

ตุ๊กตาทุกตัวมาเชื่อดเชื่อดเชื่อดเชื่อดคอเชื่อดแขนเชื่อดขา

จากนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เพราะน้องแก้วเอามีดมาเชื่อดคอตัวเอง

คนงานในร้านที่พักอาศัยห้องข้างเนี่ย

ก็เลยเข้าไปช่วยน้องเอาไว้ได้ทันนะครับ
แล้วก็รีบไปเรียกยายของน้องให้มาดู
เพราะน้องตอนนั้นดิ้นแล้วก็แรงเยอะมาก
ทุกคนต้องช่วยกันจับมัดเอาไว้
ยายบอกว่าตอนนั้นน้องพูดออกมาเพียงประโยคเดียวว่า
จะไปหาหัวที่อนุสวรีชัยสมรภูมิ

คุณยายยังคิดในใจหัวอะไร
หัวที่เจ็ดสิบหกคือหัวอะไรนะครับ

หลังจากนั้นน้องแก้วก็ได้แต่ร้องไห้ร้องห่มนะฮะ

เพราะน้องไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมนอน
นี่ก็เข้าอาทิตย์ที่สามแล้วจากกรกฎาคมนะคุณนะ

ให้คุณหมอช่วยตรวจตรวจทางสมองหน่อย

ปกติดีนะฮะอันนี้หมอทางวิทยาศาสตร์นะครับ

เพราะว่าหลานยายเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน
ตั้งใจช่วยหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว

ช่วยให้หลานยายกลับมาเป็นคนปกติสักทีนะฮะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับเพื่อนแล้วกลับมาปวดหัว

และน้องก็ไม่รู้เรื่องน้องเช็ดคอตัวเองจ้ะ

เอามีดเช็ดคอตัวเองแล้วน้องก็บอกว่า
จะไปหาหัวที่อนุสาวรีย์ชัย
สิบหกอะค่ะ ยายสงสาร
ยายถึงหลาน อืม ช่วยให้อยากให้ช่วย
น่าสงสารมากเด็กคนนี้เป็นเด็กดีจ้ะ
ยายบอกว่าจะหมอที่ไหนก็ได้หมอผีหมอพระหรือหมอวิทย์หมอคุณหมอก็ได้นะฮะ
ขอให้ช่วยหน่อยนะครับคุณยายเนี่ยยังส่งคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ทีมข่าวนะครับ
เป็นคลิปที่น้องเอาผ้าห่มมาคลุมหัวคลุมตัวนั่งโยกไปโยกมาแบบนี้
แล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผียายแก่นะฮะ
แล้วก็บอกว่าน้องเนี่ยเอา ของของยาย ไป พอถาม ว่าของอะไรน้องก็บอกคุณยายเห รอ คุณ ยายไม่รู้จักน้องไม่ใช่เหรอ
เนี่ยผียายแก่เนี่ยไม่ตอบฮะ คุณยายเป็นผีเล่
น้องเขาขอคุณยายเหรอ คุณยายไม่รู้จักน้องไม่ใช่เหรอ
คุณยายเป็นผีเร่ร่อนใช่ไหม ใช่ค่ะ

ก็คือน้องต้องไปรำให้คุณยาย

หรือจะต้องหมอปลาคะพี่บุ๊ค

หมอปลานี่แหละฮะหมอพระหมอผี
นะฮะเหตุการณ์นี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ

เคสนี้หมอปลาก็รับเรื่องเอาไว้แล้วนะ

วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้แล้วนะครับ
จากที่ผมได้คุยกับ
นายจ้างเบื้องต้นเนี่ยสงสารน้องมาก เพราะน้องเนี่ยเป็นคนขยัน เสาร์อาทิตย์ ก็เขาเรียกว่าทำงานพาร์ทไทม์ด้วย นะ
และเหตุการณ์ที่น้องเป็นก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ
น้องบอกว่าหัวของน้องเนี่ยอยู่อีกที่หนึ่ง

ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าน้องโดนอะไรมา
แต่เดี๋ยวว่าผมจะลงไปช่วยน้อง

รอลุงหมอเดี๋ยวลุงหมอไปจัดการให้นะครับ